เพราะอะไรรู้ไหมคะบุภเพสันนิวาสเนี่ยมันทำให้ก่อเกิดกระแสว่าคนกลับมาดูทีวีมากขึ้นนะคะ
ดังนั้นค่ะถ้าอะไรดังแม้จะต่างช่วงต่างค่ายเราก็ใจใจ

ก็ดูสิคะเพราะว่าช่องเราเนี่ยแสดงเก่งมากเหลือเกินนะคะ

วันที่เขาเนี่ยบวงสวงเขาเรียกอะไรเปิดอลังการที่ฟิลเจอร์ปาร์

แค่เราไปทำข่าวเราก็แทบยกกล้องกลับแล้วค่ะเพราะว่าต้องรีบมาตามข่าวดารารีวิวนะคะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะก็นี่แหละค่ะ

ใช่ก็ต้องกระแสเปรียบเทียบอีกเพราะว่าบุภเพทำเรตติ้งทะลุมากขนาดนี้นะคะ
ไปฟังเจมส์จิรายุนะคะแล้วก็น้องแต้วณฐพรกับบทบาทใหม่ในหนึ่งด้าวฟ้าเดียวค่ะ
ก็เรื่องในความกดดันนะครับคือผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ
ถ้ายิ่งจับตาก็ยิ่งดีครับผมก็ยิ่งดี

ใช่เอ้าขันสองทีได้ไหม

ก็เลยค่ะเกิดกระแสคู่จิ้นชายชายค่ะ

คือแทนที่จะจับคู่พระเอกกับนางเอกไม่เอาเนอะ

จริงเขาก็จิ้นกับเกรทวรินทรแนวชายมา
เขาก็โดนมาเยอะแล้วแหละสำหรับเรื่องนี้นะคะ

เดี่ยวเป็นนางเอกไปเหรอเนี่ยเธองง

คือพี่เดี่ยวเขาก็ไม่ได้มาคิดมาชอบอะไรกับผม

ผมขนลุกตั้งแต่เท้าอะครับยันหัวเลย
พี่เดี่ยวแบบทำฟินมากอะ

แล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินกระแส เผื่อว่าอาจจะดีกว่า
พี่เชอรี่คะยายากลัวจังเลยค่ะคะ
เพราะว่าพระเอกสมัยนี้หน้าหวานมากเลย
ยายากลัวใจตัวเองจัง

ยาย่าใจเย็นนะคะเดี๋ยวแฟนคลับเจมส์จิจะมาด่ายายาเอานะคะ
เชียร์บ้านเหล่านี้ฉันนำเสนอทุกอย่างนะคะเป็นกำลังใจให้
ติดตามผลงานแล้วกันอย่างที่แต้วบอกแหละ
ละครแต่ละเรื่องมันก็มีอรรถรสที่แตกต่างกันออกไปนะคะ